เอาล่ะหลังจากที่ซัดกันผ่านออนไลน์ไปมาหลายต่อหลายรอบนะคะ
เป็นเดือนอะล่าสุดวันนี้ได้เลิกคุณชุวิตบอกได้เลิกแล้ว
ฟ้องสักทีดีกว่านะคะ วันนี้คุณชูวิทย์กับทนายอนันต์ชัยนะคะ
ไปที่สารอาญารัชดาไปฟ้องทนายตั้ม
คือฟ้องข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายเนี่ย
หนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็มาจากที่ทนายตั้มไปแถลงข่าวว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยแฉไปไถไปมีการไปรับเงินจากสารวัตรสัวสิบล้าน
แล้วก็มีการพูดถึงว่าลูกชายคุณชูวิทย์หรือว่ากล่องดวงใจ
มีการรับเงินสกุลเงินดิจิทัลอีกห้าสิบล้านใดเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้ทนายอนัญชัยก็บอกว่า มันเริ่มต้นจากที่ทนายตั้มไปจัดแถลงข่าวนี่แหละ
ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
เรื่องรับเงินจากเว็บพนันจากสารวัตรสัวเผยแพร่กราฟิก
ภาพถุงกระดาษบรรจุเงินสองถุง
ซึ่งเนื้อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวาง
เป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อคุณชูวิทย์แล้วก็ลูกชาย
เพราะทนายตั้มเนี่ยกล่าวหาว่าลูกชายคุณชูวิทย์รับเงินสกุลดิจิทัลด้วย
ก็เลยดำเนินการฟ้องค่ะ
ทุกท่านคงจะทราบว่าตอนนี้ทนายตั้มเนี่ยร่ำรวยมากนะครับ
อย่างในเนื้อตัวร่างกายผมเนี่ยครับมีของแพงอยู่สองอย่างเอง

แล้วก็ ให้ลงโฆษณาคำพิพากษาคำขอโทษในสื่อทั้งหมด สี่สิบห้า สื่อ
นะครับก็คือมีสื่อโทรทัศน์สิบ สื่อหนังสือพิมพ์ สิบสี่
แล้วก็สื่อออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด สื่อ
คือให้ลงขอโทษ สี่สิบห้า สื่อนะคะ หนังสือพิมพ์ทีวีและออนไลน์ด้วย

คุณชูวิทย์กลับคำพูดเรื่องแหล่งที่มาเงินหกล้าน
เรื่องนี้ทนายอนัญชัยบอกว่าเป็นคนเขียนบทพูดให้คุณชุวิตชี้แจงเอง
เหมือนการวางกลยุทธ์วางแผนในการต่อสู้
คุณชุวิตเองก็ได้เปิดเผยว่าสารรับฟ้องคดีนี้แล้ว
ไต่สวนครั้งแรก สิบเก้า มิถุนายนบ่ายโมงตรงนะคะ
คุณชุวิตยืนยันชัดเจนว่าต่อให้ทนายตั้มติดต่อมาขอโทษ
ก็จะไม่ยอมความและไม่อโหสิกรรมให้
เพราะเงินร้อยล้านจะเอาไปทำบุญค่ะ
คือผมอโหสิกรรมไม่ได้ผมได้เงินเนี่ยผมจะเอาไปทำบุญ
ก็จะเอาไปทำบุญอีกแล้วครับถ้าได้เงินมา
ผมยืนยันว่าผมไม่ใช้แม้แต่บาทเดียวแต่ผมจะเอาไปทำบุญ
ทำให้โรงพยาบาลทำให้ที่ต่าง
ไอ้ผมเนี่ย พูดจริงนะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
แต่โดนกระชากลงมา ก็เอาเงินคืนเนี่ย

แล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่สิบเมษายนนะคะจะไปยื่นร้อง
ต่อสภาธนายความสอบมัญญาติทนายตั้มด้วย
เพราะทนายอนัญชัยบอกว่ามีพฤติกรรมหลายอย่าง

ซึ่งโทษอาจจะสูงถึงขั้นลบชื่อออกจากทำเนียบทนายค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะครับ